ซึ่งเป็นรายการสำคัญเพราะว่าเราทดลองผู้เล่นโดยเฉพาะตำแหน่งมือเซต
กับการขาดหายไปของนุษราไปเล่นลีกต่างประเทศที่ตุรกีนะครับ
นั้นสามมือเซตที่คัดเลือกเข้ามาในรายการนี้

มีโสระยาแล้วก็มีทิชายามาลองทีม

นี่คือรายการสำคัญในการทดลองมือเซ็ต

และทิชายาบุญเลิศน้องใหม่ทีมชาติชุดใหญ่

คือสามมือเซตที่ร่วมทัพวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย

เป็นการฝึกตัวเซตให้ขึ้นมาพร้อมกัน
และพร้อมที่จะไปด้วยกันคือเหมือนกับสร้างหลายคน
แล้วเอาตัวไหนไปเล่นก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ประมาณว่าอย่างผู้ก็จะชอบเล่นบอลสอง
เล่นมสองก็คือเล่นก็คือเรียกว่า
บางทีก็เล่นจนแบบไม่ได้ก็ต้องเอาให้ได้อะไรอย่างนี้
คือหนูจะเป็นคนที่แบบเล่นบอลเล่นบอลศูนย์

คิดว่านะตัวเองจะจ่ายสั้นได้ดีอะค่ะ
แต่ว่าชมเขาจะเป็นคนที่แบบดึงหลอกได้ดีค่ะ

ก็คือเราก็มีแบบสไตล์ที่ต่างกันออกไปค่ะ
ทำให้แบบว่าในจังหวะที่แบบจังหวะนั้นไม่ได้

เพราะว่าตัวเซตถ้าเกิดว่าสไตล์เหมือนกันอะ
มันก็คงทำให้ทีมแบบไปไม่รอดนะคะ

ก็ดีค่ะก็ได้ประสบการณ์แบบ
ได้เห็นแบบรูปแบบเกมของแบบต่างชาติค่ะ
หนูก็เคยเห็นในทีวีแต่ไม่เคยแบบได้แบบมาแบบสัมผัสจริง
ก็พอได้มีโอกาสมันก็ดีค่ะ

ที่แบบได้แบบมาอยู่ตรงนี้อยู่กับพวกพี่เขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
หลายนัดที่โค้ชด่วนดันัยศรีวัชระเมธากุล
หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
เลือกสามมือเซ็ตลงทำหน้าที่สลับกันในเกมเกมเดียว

เราจะดูจากการฝึกซ้อมเป็นหลักว่า
เขาสามารถใช้ได้งานได้มากน้อยขนาดไหน
ลักษณะอย่างนี้ควรจะใช้ตัวไหนลงไปเล่นนะครับ
อย่างเช่นพอเกมด้านหน้าเราอยากได้เรื่องบล็อก
เราก็ต้องใช้ที่ชายานะครับ
แต่ถ้าเรื่องของกลยุทธ์ในการดึงบอลอย่างนี้

ตัวเซตทุกคนเนี่ยเมื่อมาเจอกับรุ่นพี่ชุดพี่หน่องพี่กิ๊บนะครับ
ค่อนข้างจะเล่นได้ยากเพราะว่าเขาจะเก่งเก่งเยอะ
เราก็ต้องอาศัยเวลาให้เขาได้เข้ามาสัมผัสกับรุ่นพี่ก่อน

และสร้างความมั่นใจให้กับเขาในการเล่นมากขึ้นครับ